คุณผู้ชมเราตามให้ต่อนะคะสำหรับเหตุไฟไหม้ที่โรงงานบรรจุน้ำมันที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
คือไหม้ตั้งแต่สี่โมงครึ่งวันนี้แล้ว

ที่เริ่มมีการประสานรถดับเพลิงจากหลายจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นราชบุรีจังหวัดใกล้เคียงต่างๆ
มีการประสานรถโฟมจากกรุงเทพด้วย
ไม่แน่ใจว่ามีสารเคมีอะไรรั่วไหลออกมาไหม
นี่ค่ะสภาพเป็นแบบนี้ตอนเกิดเหตุนะคะ
เราเนี่ยรีบส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลย
ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานสดนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่เพชรชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับจะรายงานสดเข้ามานะครับ เพลิงที่โหมลุกไหม้นานกว่าสี่ชั่วโมงตอนนี้ดับสนิทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่โรงงานผลิตน้ำมันเครื่องในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีหลังจากเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายร่วมกันดับ
เพลิงนานกว่า สี่ ชั่วโมง ตอนนี้สงบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมดูภาพล่าสุดขนาดนี้แต่ยังคงมีการฉีดน้ำกันอยู่ด้านในเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะสกัด
กลุ่มไฟที่ยังคงโพยพุ่งด้านหลังเล็กน้อยเนี่ยนะครับ
ให้สงบลงขณะเดียวกันก็การทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็ยังคงตรึงกำลังอยู่บริเวณนี้

เป็นอาคารที่มีการเก็บน้ำมันแล้วก็เป็นโรงผลิต
ได้พังถล่มลงมาหลังจากมีเพลิงลุกไหม้
นานกว่าหลายชั่วโมงนะครับ
ก็ทำให้หลังคานั้นถล่มลงมานะครับ

เพลิงได้ลุกไหม้สูงหลายสิบเมตร
แล้วก็มีการใช้รถดับเพลิงนะครับ
จากหลายพื้นที่ทั้งเพชรบุรีประจวบคิริขัน
กรุงเทพมหานครรวมไปถึงรถจากกองทัพบก
ก็มาร่วมสกัดเพลิงในตอนนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการพักบ้างแล้ว
เพราะว่าเพลิงนั้นได้สงบลงไป

แล้วก็ฉีดน้ำอยู่ด้านในเป็นระยะระยะนะครับ
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าที่พื้น

เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นที่ผลิตน้ำมันเครื่องนะครับ
ก็จะเป็นน้ำที่ผสมกับน้ำมัน

คุณผู้ชมจะเห็นว่าชุดของเจ้าหน้าที่กำลังเดินอยู่เนี่ย
ก็จะเห็นว่ามีรอยคราบดำด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าเป็น เป็นชิ้นส่วนแล้วก็เป็นส่วนผสมของน้ำมัน
ถังน้ำมันต่างที่อยู่บริเวณนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายไปบ้างแล้วนะครับ
เพราะว่าหวั่นว่าจะเกิดเหตุซ้ำ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการนำน้ำมันต่างออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวเราไปคุยกับกู้ภัยนะครับ
ที่มาร่วม สกัดเพลิงในวันนี้ด้วยนะครับ

อยากให้เล่าเหตุการณ์ตอนที่เกิดตอนนั้นเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาแล้วก็สาเหตุมันมาเป็นยังไงครับ
สาเหตุนะครับทางเรายังไม่ได้ทราบชัดเจนนะครับ

เนื่องจากว่าภายในตัวโกดังเนี่ยมันจะเป็นทั้งอาคารผลิตแล้วก็อาคารที่เก็บเก็บสินค้านะครับ
ช่วงที่มาถึงเกิดเหตุก็คือจะเป็นไฟกำลังลุกไหม้อยู่ภายในโกดังเต็มพื้นที่นะครับ
เราก็ร้องขอน้ำยาเคมีโฟมนะครับจากหน่วยงานข้างเคียงครับ
ท่านจะของมธบสิบห้าของเทศบาลเมืองเพชรบุรีแล้วก็ของเทศบาลชะอำนะครับ
แล้วก็มีการร้องขอไปยังปภเขตสี่นะครับรวมถึงพื้นที่อื่นๆข้างเคียงที่มีอุปกรณ์เข้ามาช่วยสนับสนุนที่เกิดเหตุนะครับ
สาเหตุเรายังไม่ทราบใช่ไหมว่าเกิดขึ้นมาจากเพราะอะไร
ใช่ครับสาเหตุยังยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเพราะว่าเมื่อเรามาถึงนะคือ
เพลิงลุกไหม้เต็มพื้นที่ไปแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าต้นเพลิงนั้นอยู่ตรงจุดไหนอะไรยังไง
โรงงานนี้คือเป็นโรงงานผลิตน้ำมันเครื่อง
เป็นโรงงานรีไซเคิลน้ำมันเครื่องเก่าครับแล้วก็เอามาทำบรรจุใหม่ครับ
ชุดที่มาดับเพลิงตอนนี้ใช้ก่อนค่อนข้างเยอะไหมครับ
ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าในส่วนของเพชรบุรีนะครับทีมของสว่างสรรเพชรเนี่ย
ก็มีกำลังอยู่ไม่มากนะครับแล้วก็ร้องขอไปยังจังหวัดข้างเคียงนะครับทั้งจังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ
หรือว่าประชาชนแถวนี้มีได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหม
เบื้องต้นนะครับทางเจ้าที่อาสาสมัครไม่มีใครรับบาดเจ็บหรืออะไรนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านน่าจะได้รับผลกระทบจากกลุ่มควันที่เกิดเหตุในช่วงแรก
จากมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งจำนวนมากนะครับ
แล้วไหม้ค่อนข้างนานเลยใช่ไหมก่อนที่จะเข้ามาสงบ
ไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงสามสิบเมตรอย่างที่เขาบอก
ก็คือกลุ่มควันนะครับสูง ขึ้นท้องฟ้านี่คือเห็นได้จากระยะไกลนะครับ
เป็นสิบกิโลนะครับเพราะว่าผมออกมาจากตัวเมือง
ก็คือมองเห็นกลุ่มควันมาแต่ไกลนะครับ
เมื่อมาถึงก็คือเต็มพื้นที่ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็คือว่าทุกอย่างคือสงบลงแล้ว
ทุกอย่างตอนนี้สงบลงแล้วครับเหลือเพียงแค่การลดอุณหภูมิในส่วนของโครงสร้าง
แล้วก็ตัวเตาที่ทำการกันน้ำมันนะครับ
ด้านในที่เจ้าที่ยังดำเนินการลดอุณหภูมิความร้อนอยู่นะครับ
ป้องกันการจุดติดขึ้นมาใหม่ของ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับถึงจะถึงจะให้มันสงบไปเลย
ก็น่าจะอีกหลายหลายชั่วโมงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือด้านในก็ยังมีบางส่วนที่เราขยับจุดในการลดความร้อน
ก็มีการลุกไหม้ขึ้นมาบ้างเพราะด้านในจะเต็มไปด้วยน้ำมันเครื่องที่อยู่ตามพื้น
ที่พร้อมที่จะรับความร้อนแล้วก็ลุกจุติขึ้นมาใหม่ได้
ประเมินตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่ที่ปลอดภัยนะครับ
เหลือเพียงแค่การลดความร้อนนะครับให้มันสงบน่าจะใช้เวลาอีกสักพัก

ครับที่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดของทางกู้ภัยนะครับ
ที่มาร่วม สกัดเพลิงในครั้งนี้
ตอนนี้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ที่มีการสกัดเพลิงอยู่ตรงนี้
แล้วก็คาดว่าตอนนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้ว
ส่วนประชาชนรอบข้างผลกระทบนั่นก็คือควันที่โพยพุ่งมาก่อนหน้านี้

ตอนนี้ได้รับการเปิดเผยว่าไม่มีนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่นะครับ

ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้ว
การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ

รายงานสดจากอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีครับ

ดับแล้วแต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่นะฮะ

แต่ตอนนี้ที่ต้องเฝ้าระวังจริงคือพวกควันต่าง
ที่มันยังเหลืออยู่ที่เป็นผลกระทบกับชาวบ้านนะคะ